ช่วงนี้มันอึมครึมเหลือเกินนะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าตอนนี้เราเตรียมที่จะโบกมือลาเมษาหน้าร้อนที่ร้อนที่สุดแล้ว

ซึ่งสาวในวงการบันเทิงของเราก็ขออำลาด้วยการส่งท้ายความฮอตกับชุดบิกินี่สุดแซ่บคุณผู้ชม
มีใครกันบ้างวันนี้บันเทิงไทยรัฐรวบรวมมาฝากกันจ้ะ

หน้าร้อนแบบนี้สาวคนดังหลายคนพร้อมอกพร้อมใจลุกขึ้นมาใส่ชุดว่ายน้ำอวดหุ่นท้าอุณหภูมิที่สูงปรี๊ดสูงปรี๊ดนี่เลย
ประเดิมด้วยคนแรกว่าที่เจ้าสาวคนสวยคิมเบอร์รี่เป็นไงออร่าออใจโอ้โหแผ่มาแต่ไกล
สาวคิมโพสต์ภาพทริปทะเลล่าสุดโชว์ความเซ็กซี่ใส่บิกินี่ตัวจิ๋วนอนอาบแดดอวดบ้านท้ายไปเลยสิคะเออ
และไหนก็ไหนเนาะดูแลตัวเองดีคุมอาหารออกกำลังกายมาค่ะ
นี้มีของดีมันก็ต้องโชว์ไหมแม่จะให้ไปโชว์ตอนไหน
ใครที่เห็นแฟชั่นเซ็ตนี้แล้วกลัวว่าพี่หมากซึ่งเป็นวัชชีสามีเขาจะเคือง
บอกเลยว่าสบายใจหายห่วงได้เพราะสาวคิมเขาเขียนแคปชั่นเอาไว้ชัดเลยว่า
ว่าที่อนุญาตแล้วนะคะ
นี่ยังเขินเว้นคำว่าสามีไว้ก่อนเพราะมันเขินเหมือนกันนะ ก็เขินนะเออ
อีกหนึ่งสาวที่ไปเยือนทะเลทีไรก็ต้องมีสะเทือนบ้างแหละ
นั่นก็คือสาวใหม่ดาวิกาดูหุ่นเขาคุณผู้ชมค่ะ
แม้ว่าจะเป็นสาวเอวบางร่างเล็กมากแต่เวลาอวดหุ่นทีโอ้โหทำเอาใจบางได้เหมือนกันนะ
เอวของสาวใหม่เนี่ยตอนนี้เหลือกี่นิ้วไม่รู้
ที่สาวใหม่ไปเยือนทะเลครั้งนี้มาด้วยลุคน้อยแต่มากนี่
เสื้อครอบตัวจิ๋วและกางเกงขายาวสีแดงเพลิงสู้กับอากาศร้อนไปเลยสิคะเออ
ยืนโพสต์ท่ามกลางวิวทะเลแบบคีปคูลแค่นี้ก็ทำเอาความสวยโดดเด้งออกมาแล้วล่ะค่ะ
คือเด่นมากแทบไม่มองวิวด้านหลังเลยอะแม่
ใส่ชุดแดงขนาดนี้โอ้โหจะให้มองวิวด้านหลังยังไงคุณผู้ชม

สาวผ่านไปแล้วใช่ไหมนี่คุณผู้ชมฉันเอาคนนี้มาสู้จันจิจันจิลา

ครั้งนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอากาศมันร้อนเกินไปจะเกินจะทนหรือเปล่านะคะ
เจ้าตัวก็เลยสลัดเสื้อผ้าเหลือแค่บีกินี่สี นูดอืม
บิกินี่สีนูดเนี่ยมันเซ็กซี่ตรงไหนมันชวนให้คิดไกล
เหมือนจะใส่อุ๊ยเหมือนไม่ใส่
เออนะคะคุณผู้ชมตัวมันจิ้วเดียวแล้วก็ดูไปดูมาลุคเซ็กซี่ที่สาวจันจิ
เอาไว้คุณผู้ชมน่าจะเป็นเบื้องหลังการไปถ่ายแบบนะคะ
คิดว่าเดี๋ยวเราก็คงได้เห็นกันมีแฟชั่นเซ็ตนี้ออกมาคุณผู้ชม
เดี๋ยวได้เห็นแน่แน่นอน นะคะ เป็นแบบว่าสาวร่างเล็กแบบนี้ คลิปคลิปเป็นคลิปเลย
แต่ซ่อนรูปใช่ย่อยนะจ๊ะแบบนี้เขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูค่ะ
พกเอาความเผ็ดมายกสวนเลย เออนะคะ เต้นเบาๆเนาะโอ้นะคะ
เรียกว่าส่งท้ายนะคะเดือนเมษายนที่เขาว่าร้อนซะละเกิน
ใช่แล้วค่ะโอ้โหเราก็อยากจะส่งท้ายหน้าร้อนแบบนี้เหมือนกัน
แต่มันไม่ได้ขนาดใส่ชุดนี้ยังเอาไม่อยู่เลยไขมันเนี่ยไขมันเนี่ย เออคุณผู้ชม